มีเหตุระทึกกลางดึกคือจริงเหตุระทึกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นจนกระทั่งถึงดึกเป็นเหตุไฟไหม้โรงงานกระดาษนะครับริมถนนบางนาตราดจังหวัดสมุทรปราการครับ โอ้โห

จากนั้นมามันลามพลึบไปทั้งหมดทั้งโรงงาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโรงงานชัยสิทธิ์บรรจุภัณฑ์และแกนกระดาษอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหมู่สาม
ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

คืออยู่เลยเข้ามานิดเดียว เท่านั้นเอง นิด เดียว
ตอนที่เกิดเหตุมีพนักงานอยู่ สองร้อย คน โอ้โห อพยพกันจ้าละวันฮะ
พยพเป็นการด่วนโรงงานบริษัทชายสิทธิ์เนี่ย
ผลิตกล่องกระดาษผลิตแผ่นรองที่เป็นกระดาษ ผลิตไอ้พา เลต โอ้โฮ
ไม้พาเลทอะ แต่นี่คือพาเลทที่เป็น กระดาษเชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอย่างดี อะ ค่ะ
อย่างดีจริงจริงนะครับและเหตุการณ์เนี่ย
จากจะต้องดับเพลิงแล้วมีเหตุระทึกซ้ำขึ้นมาอีกประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนั้นคนงานออกไปหมดแล้วนะ
ตั้งแต่แรกแล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
กำลังปฏิบัติงานอยู่ปรากฏว่าโครง

มันยุบใส่พนักงานดับเพลิงนะฮะ

และบาดเจ็บอีกสี่นายฮะรวมทั้งหมดเนี่ยห้านาย

ฉีดฉีดฉีดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วไฟดับสนิทจริงเนี่ยเที่ยงคืนนะฮะ
เที่ยงคืนหกเจ็ดชั่วโมงเต็มกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เบื้องต้นสาเหตุยังไม่ทราบ
แต่ว่าการประเมินความเสียหายเดี๋ยวเช้าวันนี้
จึงจะมีการประเมินความเสียหายกันอีกที
เหตุการณ์นี้บางบ่อสมุทรปราการ